พี่นุ้ยสุจีราค่ะบอกเลยนะ

บอกเลยไม่ได้สวยอย่างเดียวมากความสามารถด้วย

จัดเต็ม ไอยาอันยองอา พี่คิดว่านางเอกเกาหลีนะ

จะเห็นว่าพี่นุ้ยเนี่ยนะทำทุกอย่างเลย
จะให้มาสายตลกพี่นุ้ยเขาก็ทำได้
จัดเต็มเรียกเสียงฮาทุกคอนเทนต์เลยค่ะคุณผู้ชม

และจะลุคไหนเนี่ยแม่ก็ฟาดมาแล้ว

หรือจะเป็นลุคแบบคุณหนูคุณหนูแบบนี้

แล้วก็ด้วยความสวยครบเครื่องของพี่นุ้ยนะ

เป็นคุณแม่ลูกสองที่สวยแบ๊วกระชากวัยจริงจ้า
นุ้ยนะเมื่อทราบเรื่องปุ๊บก็พลิกแผ่นดินหาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะ
เขาบอกว่าอย่างนั้นเลยฉบับนี้มาครองทันทีค่ะ

แหมเป็นคุณแม่ลูกสองเนี่ยพ่วงดีกรีนางสาวไทย
แม้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนนะคะก็ทำอะไรเธอไม่ได้เลย
ยังคงความสวยครบเครื่องแถมยังนี่แววว่าจะสวยขึ้นทุกวัน
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยโอ้โหขอสมัครเป็น เอฟ ซี เลยนะคะพี่นุ้ยสุจิรา
เออจริงพี่นุ้ยเนี่ยได้ทุกลุคเลยนะ
นี่ขนาดเป็นคุณแม่แล้วนะคะก็ยังสวยสดใสอยู่เลยนะจ๊